เสาร์นี้พบกับผมรอนพัทรพล
จะพาไปโอ้โหกันที่โอ๊ะป่อย
อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
เราเป่าเรียกลูกบ้าน
กับความอันซีนหนึ่งเดียวในไทย
ตักบาทพระถ่อแพ
แล้วไปเดินตลาด ชิมอาหารท้องถิ่น
ฟินกับธรรมชาติและลำน้ำพาชี
จากนั้นไปสนุกกันต่อที่โรงเรียนควาย
ปิดท้ายทริปด้วยการกินข้าวแบบวิถีกะเหรี่ยง

ออกเดินทางพร้อมกันวันเสาร์นี้

สิบสอง กับรายการ

นี่เสาร์นี้มีของดีมาบอกค่ะ

เป็นของดีมากของดีแบบที่เรียกได้ว่า
โอ้โหใหม่แกะกล่องเปิดมาดังเป๊ะเลยอะ
เปิดดังเป๊ะนี่มัน น้ำอัดลมหรือว่ายังไง
พิธีกรพิธีกรรายการคนใหม่

เก่งมากหล่อแบบไม่ต้องพูดเยอะอะคุณ
ไม่อยากจะบอกว่าคุณชนะไม่ติดฝุ่นเลย

ธีกรใหม่ของดิฉันค่ะน้องรอนค่ะ

กล่องพิธีกรน้องใหม่ของเราเขาจะมาเพิ่มเติมความสนุกความฟินให้กับรายการโอ้โหไทยแลนด์นะคะ
สำหรับทริปแรกของรอนะพาไปท่องเที่ยวแบบชิล
แต่ว่าเต็มไปด้วยสีสันของวิถีท้องถิ่นและธรรมชาติ

ที่ไหนคะโอ๊ะปอย โอ๊ะปอยค่ะแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี

ใช่แล้วงั้นเดี๋ยวต้องพาไปนะโอ๊ปล่อยเนี่ยเป็นภาษากะเหลี่ยงค่ะแปลว่าพักผ่อน
คุณผู้ชมจะได้พักผ่อนพักจิตใจไปกับกิจกรรมแรกของวันก็คือการตักบาทพระล่องแพร
เรียกได้ว่าที่นี่คือแบบเป็นมนต์เสน่ห์แล้วก็มีแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ
บุญกันแล้วไปอิ่มท้องกันต่อในตลาดเลยจ้านี่ค่ะเขามีอาหารท้องถิ่นเยอะแยะมากมาย
ที่คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยแล้วก็ไม่เคยทานกันมาก่อนด้วยอย่างขนมจีนหยวกกล้วยอย่างเงี้ย
คุณชนะรู้ไหมขนมจีนหยวกกล้วยเป็นไง ไม่รู้นะต้องรอดูนะคะเพราะว่าภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าขนมอุ้ยอุ้ย ขนมอุ้ยอุ้ย หรือว่า เมนู ไม่ไม่โอ๊ยอุ้ยอุ้ยขนมอุ้ยอุ้ยเป็นภาษากะเหรี่ยง เป็นยังไง อะไรนะ ขนมอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ๊ย
ก็คือขนมจีนหยวกกล้วยหรือเมนูข้าวแดกงาเนี่ยที่กำลังตำอยู่อะไรเนี่ยค่ะภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าหมี่ซินะคะ
ก็บอกได้เลยว่านอกจากอิ่มท้องแล้วอิ่มบุญแล้วคุณจะได้ฟินไปกับนี่ธรรมชาติคุณดูพื้นที่สีเขียวขจีแบบนี้มีลำน้ำพาชีไหลผ่านเล่นน้ำได้ด้วยนะ
เห็นบรรยากาศแล้วบอกได้เลยถ้าคิดจะพักคิดถึงโอ๊ะป่อยนะคะ จากนั้นไปสนุกกันต่อที่โรงเรียนควายบ้านหนองตาดั้งนะคะ
ที่ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนี่แหละแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตรวิถีกะเหรี่ยงชายแดนไทยพม่านะคะ
ภารกิจของรอนก็คือการพาไปดูฝึกควายไถนา นี่แต่ถ้างงว่าทำไมต้องฝึกน้องควายไถนาด้วยล่ะ อ๋อเหรอ
ควายไถนาเป็นอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ต้องตามดูในรายการนะจ๊ะเพราะว่างานนี้รอลงทุน คว้าคันไถเพื่อคุณผู้ชมเลยค่ะ
และปิดท้ายทริปสนุกๆนี้กับวิถีชีวิตนะคะของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงในหมู่บ้านหนองตาดั้งที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยการหาวัตถุดิบแถวนั้นมาทำเป็นเมนูท้องถิ่นให้รับประทาน
ถึงจะดูแบบหน้าตาธรรมดานะแต่ว่าความพิเศษมันอยู่ที่ความประทับใจกับวิถีของชาวกะเหรี่ยงนั่นเอง
ค่ะ ติดตามพิธีกรน้องใหม่ของเราและออกเดินทางไปพร้อมๆกับรอนภัทรพลในรายการโอ้โหไทยแลนด์
นี่บอกเลยว่านอกจากเขาจะมาทำรายการโอ้โหไทยแลนด์แล้วนะ

ตลอดข่าว อ๋อ
รายการของเราจะมีผู้ชายเพิ่มมาอีกคน

ได้ เออ เป่าเป่าเขา

แต่ทำได้ไม่หล่อเท่าเขา